เราก็พาไปดูทุ่งดอกเบนจมา

ใช่แล้วก็ทุ่งเบนชมาสที่นี่จะสวยงามแค่ไหนนะครับ

หลังจากสภาพอากาศในจังหวัดพิศนุโลกเริ่มหนาวเย็นลง

นะครับชูช่อแบบนี้สวยจริงนะฮะ
ก็หลายสิบไร่นะในพื้นที่หมู่สิบห้าบ้านทุ่งสาร

ของคุณสายฝนดวงศรีแล้วก็เพื่อนบ้านอีกกว่า ยี่สิบ คน
กำลังออกดอกเบ่งบานรับแสงแดดอ่อน
เพื่อรอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปชมความสวยงาม

รวมทั้งเตรียมนำไปขายตามท้องตลาดในแต่ละจังหวัดด้วย
แล้วก็นำไปขายในนอกพื้นที่ด้วยนะครับ
โดยเฉพาะที่ปากคลองตลาดกรุงเทพมนครนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าเดินทางไปรับซื้อถึงสวนเลยคุณ
ดอกใหญ่สวยชูช่อแบบนี้ใครจะไม่ซื้อล่ะเห็นไหมล่ะ
ก็คือในขณะที่เรากำลังทำสวน
แล้วก็ดอกไม้ก็เบ่งบานคนไปถ่ายรูปก็ได้
และเอาไปขายในทีหลัง

ถ้าจะถ่ายนี่ ต้องถ่ายมุมแบบนี้ในมุมนี้สวย
เห็นไหมฮะเห็นสีเหลืองของดอกไม้
ตัดกับสีฟ้าและน้ำเงินของท้องฟ้า
ซึ่งตอนช่วงนี้เป็นท้องฟ้าโปร่ง ใช่ค่ะ
ส่วนการสวมเสื้อผ้าถามว่าสวมเสื้อสีอะไรดี
ถ้าต้องถ่ายสีเหลืองตัดกับสีฟ้าแบบนี้

เอาเลือกไปเลยระหว่างสีสดใสไปเลย
นี่วันนี้มาเรียนกัน
ถ้าสมมุติว่าใส่สีสดก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นดูสด
แต่ถ้าเราอยากดูซอฟต์ลงมาหน่อย
เพราะหลายคนเอาจริงนะเที่ยวช่วงหน้าหนาว

เขาบอกว่าต้องเตรียมเสื้อผ้าเพื่อจะถ่ายรูป
อย่างบางคนนะไปแบบสมมุตินะครับ
พื้นที่เขียวหน่อยใช่ไหม

มีหมอกสีขาวคือท้องฟ้ายังไม่สด

เพราะว่าเราอยากเป็นธรรมชาติไง
ถ้าใส่สีขาวก็กลายเป็นหมอก ใช่
ดังนั้นต้องใส่โทนสีอะไรดี
สีเขียวกับสีขาวใส่โทนสักสีเหลือง
สีฟ้าสีชมพูที่คุณชอบได้

เรากางเกงสีแดงเสื้อสีชมพูได้ไหม
ก็ได้แล้วแต่ ก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่คุณนะ
โดยดอกเบนจมาจะออกช่วงฤดูหนาวเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป
ซึ่งหากสภาพอากาศหนาวเย็นมากก็ทำให้ออกดอกมาก
แสดงว่าออกเยอะแสดงว่าอากาศเย็นนะครับ

ดอกขนาดใหญ่แยกขายนะราคาดอกละ สามถึงสี่ บาท
สร้างรายได้มากกว่าการทำนาด้วยนะฮะ
เป็นการแบ่งพื้นที่จากการปลูกนาข้าวมาเป็นดอกเบนจมาสด้วย
วันนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปก็ได้เป็นรายได้ด้วย
ใช่ เป็นตัวอย่างที่ดีในการปรับตัวนะคะ
อย่างที่บอกไปช่วงเวลาที่ผ่านมาราคาข้าวค่อนข้างตกต่ำ
เราก็มีเรื่องนำเสนอแบบนี้ตลอดนะคะในเช้าสดใสว่าจะปลูกอะไรดี